ผมป๋าหนุ่มโหลดแล้วครับ คุณล่ะ เป็กกี้ก็โหลดแล้วค่ะ โหลดหรือยัง รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับ
มได้ทุกวัย คุณผู้ชมสามารถรับข้อมูลเพิ่มเติม และมีส่วนร่วมกับ
คุณล่ะหล่อหรือยัง

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

สวัสดีครับ สวัสดีครับ
กลับมาแล้วครับ

กลับมาสู่รายการที่สนุกสนานที่สุด

ทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้นะครับ

ร้องได้ให้ล้าน

นี้ก็ยังอยู่ในช่วงกลิ่นอายของวันสงกรานต์กันนะครับ
เป็นวันขึ้นปีใหม่ของประเทศไทยของเรา

เห็นไหมคะหลังจากสงการมาดิฉันก็ยังไม่เปียกเหมือนเดิมนะฮะ
แต่ว่าเมื่อวานก็เปียกปล่อยมาพอสมควร
เพราะว่าเดินเดินอยู่เออผู้ชายถุยน้ำลายใส่เฉยเลย

คนมาทำให้คุณเปียกได้บ้าง
คนสวยห้ามใจไม่ได้หรอก
เดี๋ยวเพิ่งเห็นมีตัวด้วย

อะไรฮะ เอ้ยมีตัว นกยูง เหมือนอะไร

นี่แล้วเอาพริกมาติดไว้ตรงนี้หน่อยนะ

ที่บอกว่าอย่ารู้เพราะว่าอะไรอยากให้ทุกคนจิตใจดี
เพราะว่าช่วงนี้รายการของเราร้องได้ให้ล้าน
ก็ยังอยู่ในแคมเปญร้องได้ให้บุญนะคะร้องได้ให้บุญ
ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
สัปดาห์ที่แล้วนี่มีผู้แข่งขันที่เป็นศิลปินดารามาร่วมกันทำบุญ
คุณป่าอย่าพูดสัปดาห์ที่แล้ว ตายแล้วไม่ได้เยาะเย้ยนะแต่มาต้องหกคน
ดูยังไม่ผ่านข้อสามเลยบ้าบอ
มีคุณ บอลเชิญยิ้ม คุณบิ๊กทองภูมิและคุณปาวลีมีคุณหนิม เอ เอฟ
มีคุณฮายอภพรมีคุณยิ่งยงระดับที่ว่าโอ้โห พระการ ระดับแน่น พระการ
สะสมไปได้เท่าไหร่ฮะ อุ้ยหนึ่งหมื่น
ตั้งใจกันแล้วแต่ว่าด้วยความกดดันเนี่ยใครพอมายืนตรงนี้ปุ๊บโอ้โหไปไม่เป็นกันหมด
เพราะฉะนั้นหกคนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็เลยฝากความหวังไว้กับหกคนนะคะ
ในสัปดาห์นี้พี่ดาราที่มีความเมตตากรุณาและมีความใจบุญเหลือเกินนะคะ
ที่มาร่วมบุญกับแคมเปญนี้ของ เรา นะคะ ค่ะ ใช่ครับ ก็เป็นระดับแนวหน้าของวงการ ลูกทุ่งไทยกัน
ต้องบอกเลยว่าเขาเหล่านี้ก็เป็นศิลปินที่หาคิวได้ยากมากแต่ก็มี
ติดต่อกันเป็นตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ไม่รับโทรศัพท์ไม่รับโทรศัพท์อุ้ยกว่าจะมาได้ยาก
งานยุ่งงานยุ่ง
คิวหน้าไม่รับโทรศัพท์เป็นระดับแนวหน้าเบอร์หนึ่งทั้งนั้นเลยนะครับ
ใครเป็นใครกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับมีคุณ นุ้ยเชิญยิ้มนะครับคุณอุ้มลักษณะนะครับ
และคุณยิ้มอาสยามคุณรุ่งสุริยาคุณจินตลาภูลาภอาสยามและคุณหนุ่มต่อจวคุณโน๊ตเชิญยิ้มครับ

นักร้องที่มาและไม่ประสบความสำเร็จเขามีแค่เสียงร้องที่เป็นพรสวรรค์ติดตัวมา
ยิ่งโดยเฉพาะไอ้เตี้ยที่มาชอบพูดว่าเป็น
เป็นนักร้องรูปหล่อสูงโปร่งจมูกโด่งขาวจั๊วเมี่ยนพระอะไรกันไปเลย
โน๊ตเขานั่งเก้าอี้ตัวเดียวกับพี่โน๊ตเลย
เออใช่ ใช่เมื่อวานเขาก็นั่งตัวนี้เลยอะ ตรงนี้เลยฮะ ผมกับ

นั่งรถปอของบขศเข้ากทม.

เป็นรอปภทำงานที่ห้างเดอร์มอร์
นั่น วันนั้นไปร้องที่เซ็นทรัล

ดีดีพวกเราดีดี
ไม่รู้สิ ดีดีดี ดีดีดี ดีดีดีดีดีดีดีดีดีดีดี ขอบคุณครับ ไม่น่าเชื่อ
ดีดีดีดีดีดีดี

อันนี้ไม่ใช่แล้ว
ร้องเพลงนี้อีกแป๊บเดียวควันออกปล่องแล้วฮะ
แต่มาถึงนี่ดีกว่าลูกทุ่งหนุ่มหล่อที่อยู่ในดวงใจเป๊ก
มาอยู่แบบเนิ่นนานมากเขาคนนี้หล่อไม่สั่งไม่สานะคะชอบมาก
อยากให้กองเชียร์ปรบมือให้เขาสักนิดหนึ่งคุณรุ่งสุทธิราช
ผู้หญิงคนนี้สักวันต้องโดนเตะผ่าพลู
คามาก ก็รอดมาได้
นี่ ท่าเต้น เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูผลงาน

ทำนองโดยโน้ตเชิญยิ้ม โอ้โห ใช่ ได้

ไม่มีข้าวนา พอ
แม่ก็แก่ชรา
พี่วอนเจ้าขอให้สาวคืนมา
ไม่มีน้ำทำนามีแต่น้ำตาท่วมใจ

ลอดกาล คนนี้จะคุยกับเขาใช้เสียงใช้เสียงธรรมดาไม่ได้ ยากมาก
นี่ใช่ตัวจริง ผมก็ยัง ยังไม่กล้าทักไม่กล้าคุยเรื่องอื่นกับเขาแล้วนะตัวจริงตัวจริงป๋า

เวลาจะคุยจะใช้เสียงธรรมดาคุยแบบนี้ไม่ได้

ตัวจริงต้องขี้เหนียวแล้วก็ไม่ซื้อกระมังซักผ้า
จะต้องเดินจากตึกแกรมมี่ไปเอากะละมังซักผ้าบ้านเฮียยิง

สงสาร
มาถึงคนสุดท้ายทักทายเล็กน้อยนะคะ
สาวสวยจากค่ายอาสยามเหมือนกัน

ทำไมยิ้มจ๋าช่วงนี้ดูมีน้ำมีนวลผุดพองเหลือเกิน

เอาพูดง่ายนะคะไม่มีอันจะกินเลย

อยู่หอพักเดือนละสามร้อยบะหมี่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนี่แบบว่า

มีงาน จีบได้แฟนฉันตายแล้ว

เพลงนี้นะพอหลังจากออกเพลงนี้ปุ๊บเป็นไงฮะ

มีงานแบบว่าเกือบทุกวันนะคะ

พอเลิกเสร็จใช่ไหมคะ ออกจากงานปุ๊บ

นี่ไงเนี่ยคนเราพลิกโผล่จากเนี่ยบะหมี่สำเร็จรูปนะครับ

จากนี้ พอ เจ็ดวันครับ เจ็ดวันต้องรีบกินให้หมดอย่าให้จินไปบ้านนะผมก็ยืมเลยนะ ก็ยืมจริง เราก็เข้าใจนะคะ

ทุกท่านวันนี้นะครับจะมาร่วมกันทำบุญ
จะต้องมาร้องเพลงซึ่งคงจะไม่ใช่เพลงของตัวเอง

เราก็ต้องทำไปตามเกมนะฮะ

ตอนนี้ก็เหลือสองตัวช่วยให้ได้ใช้กัน
อีกสองตัวช่วยใช้ได้แล้วก็เงินรางวัลของเรานะครับ
ที่จะไปมอบให้กับมูลนิธิอนุเคราะห์คนหูหนวกในพระบรมราชินูปธรรมนะครับ

ว่าทั้งหกท่านใครจะได้ขึ้นมาร่วมทำบุญกันก่อนนะครับ
โดยเราจะเปิดเพลงโจทย์ให้ ขอแค่ชื่อเพลงครับ
ถ้าคิดว่ารู้จักชื่อเพลงกดปุ่มปุ๊บตอบถูกขึ้นมาร้องคนแรกเลย
ถ้าทั้งหกท่านพร้อมแล้วนะครับ เพลงโจทย์นะครับ

อ้าว คุณนุ้ย นะครับ กด แล้ว พี่ชายสุดที่รักของน้องนะคะคุณพี่ นุ้ยเชิญยิ้มกดแล้ว ครับอ่าฮะ

คุณนุ้ยตอบถูกไหมครับ
คุณนุ้ยตอบถูก

ถูกครับ

สวัสดีครับ สวัสดีอีกทีครับค่ะเชิญค่ะ

ยอดรัก ช้ำช้ำช้ำดวงใจ
จะแต่งกับใครก็สิ้นใจ

แต่งกับใครก็มีอันเป็นไปอะไรอย่างนี้
เป็นเพลงที่ผมฝึกร้องเพลงลูกทุ่งแรก

ตอนนี้มาฝึกเพลงหนุ่มต่อจวอยู่ครับ
ฝึกแล้วจะร้องได้ด้วยไงของ ป๋าเนี่ย เลยฮะ
โอ้เพลงก็ดีมากมีลูกเล่นอะไรนะ
ทำงานที่ห้างเดอะมอลล์
ลองลองดิจากคอสอชอขึ้นคำแรก

กำลังจะถามว่าความเป็นมาอะไรยังไง

คือคนเราเอ่อมันร้อนอากาศมันเครียดอะไรอย่างเงี้ย
อะไรที่มองไม่ดีก็ให้มันมองมาดีซะ

ชีวิตดีแต่ชีวิตจริงก็ไม่ค่อยดี

ก็จะมาเป็นผู้ที่แข่งขันคนแรกเลย

เอาละครับถ้าพร้อมแล้วนะครับ
อินโทรเพลงที่สามนะครับ

ได้ยินเสียงได้ยินเสียงแห่งความสบายใจ

คุณนุ้ยจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้ครับ ไม่ใช้ ก็

บาท

เพลง

ครับ ครับ โชคดีค่ะพี่ นุ้ย โอ้

งาน โอ้

หน้าทองให้

ภาวนา

ผล

โอม

นเศร้า มัว

เลยเลิ

ม

รีวิว ยังไง ยังไงอะยังไง มีรีวิวมีแบบ ว่า

เปล่าก็ อ๋อ โดนหัว
ใจตลอด

เอียเทนนิ่ง เอ่อว่า ว่า เอียเทนนิ่งนี่แปลว่าอะไรคะ

ใช่ใช่ใช่

หมื่นบาท คุณ

ได้

ไม่ใช้